โชคดีได้หยุดพักนี่แล้วไปเตรียมตัวมาบ้างไหม

เมียนะ

น อยู่ด้วยกันสอง

เพราะความจน ต่างดิ้นรนหางาน
ร้องแบบคุณสายันได้ไหม เรารักกัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแต่เสียงไม่เอา

แต่ว่ากลัวตะคิวจะกินหน้า
ถ้าจะสู้ต่อแล้วเกิดร้องผิดขึ้นมาเพราะตัวช่วยไม่มีแล้ว

สิบนิ้วพนม
แล้วก้มลงกราบ
ขอบารมี

ร้องได้ให้ล้าน